โปรแกรมสำคัญนะครับอย่าลืมลุ้นเชียร์บอลหญิงทีมชาติไทยจะเล่น นัดลุ้นในการเข้ารอบเจอกับสวีเดนในเวลาสองทุ่มครับ
ความพร้อมล่าสุดนะครับ ก็ย้อนไปดูเรื่องของงานแถลงข่าวกันหน่อยครับ
โค้ชหนึ่งครับหนึ่งฤทัยศาสตร์ทองเวียนหัวหน้าผู้ฝึกศรทีมชาติไทย
ก็บอกว่าทุกคนในทีมได้รับกำลังใจจากหลายช่องทาง
จากที่แพ้ให้กับสหรัฐอเมริกาในเกมแรก
ทำให้มีพลังสู้ต่อแล้วก็ช่วยกันฟื้นฟูสภาพจิตใจให้พร้อมในการเจอกับสวีเดน
ซึ่งจะต้องลงไปเล่นด้วยความมั่นใจที่มากขึ้น
พยายามนะครับไม่ให้ผิดพลาดเหมือนในเกมแรก
เพื่อเก็บแต้มจากนัดนี้สำหรับการลุ้นเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้าย
ขณะที่นักเตะที่มาให้สัมภาษณ์ก็คือพิกุลเขื่อนเพชรครับ
บอกว่าความรู้สึกจากเกมที่เสมอกับออสเตรเลียในเอเชียนคลับรอบรองชนะเลิศเมื่อปีที่แล้ว
ก็อย่างแรกนี่คือ สร้างความมั่นใจให้กับน้องๆก่อน
ว่าให้กลับมา มีความหวังมีความมุ่งมั่นเหมือนเดิม
อย่างที่สองเนี่ยก็คือเราต้องแก้ไขในสิ่งที่เราผิดพลาดจากเกมแรก

การได้แต้มจากทีมที่มีประสบการณ์
ทีมที่มีความสามารถเนี่ยก็รู้ว่ายาก
แต่ก็คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ท้าทายที่จะทำให้ทีมงานและนักกีฬาเนี่ย
ก้าวข้าม ไปถึงจุดนั้นให้ได้ค่ะ
รู้สึกถึงเกมที่เราเคยเจอออสเตรเลียค่ะ
ว่าเราเคยรู้สึกยังไงกับเกมนั้นที่เราสามารถเสมอออสเตรเลียได้
ก็ จะเอาความรู้สึกนั้นไปไปใช้กับเกมพรุ่งนี้
ขณะที่ปีเตอร์เกอร์ฮัสซันครับกุญซือของสวีเดนก็ยอมรับว่า
เกมแรกที่ชนะชิลี สองศูนย์ ยังมีปัญหาเรื่องการจบสกอร์
ซึ่งก็จะหาทางแก้ปัญหาในการฝึกซ้อมนะครับ
แล้วก็เชื่อว่าจะทำได้ดีขึ้นในเกมเจอกับไทย
ส่วนแคโรลีนซีเกอร์ครับกัปตันทีมของสวีเดนยืนยันว่าจะไม่ประมาททีมชาติไทย
ซึ่งหวังว่าทีมนั้นจะสร้างความได้เปรียบจากลูกตั้งเตะ
เพราะว่ามีรูปร่างที่สูงใหญ่กว่านักเตะไทยครับ
ทีมไทยอันดับสามสิบสี่ของโลกจะพบกับสวีเดนอันดับเก้าของโลกครับ
เพื่อต่อความหวังในการลุ้นเข้ารอบ สิบหก ทีมควรจะมีแต้มในเกมนี้นะครับ